ไกลนู่นถึงประเทศจีนนะคะไมค์พิรัชต์ยินดีด้วยจริงๆนะคะ
สำหรับรางวัลที่ได้มานะคะเป็นนักแสดงต่างชาติยอดนิยมนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
รางวัลนี้นะคะไปรับไกลถึงประเทศจีนเลยนะคะ
รางวัลศิลปินต่างชาติยอดนิยมแห่งปี จากเวทีไวโบแฟนคลับเฟสติวัลค่ะ
ที่จัดขึ้นนะคะณเมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะคุณ
โดยเจ้าตัวนะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
ว่าดีใจสุดเลยเพราะว่าปีนี้ทุ่มเทกับงานนะ
ทั้งในฐานะนักแสดงแล้วก็ร้องเพลงค่ะหลายหลายคนน่ะ
ก็อัปเดตในอินสตาแกรมของหนุ่มไม้นะ
เห็นเลยว่าผลงานตั้งใจมากนะคะ
มีการซ้อมร้องซ้อมเล่นกันอย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ

แล้วก็บอกเลยนะตอนนี้เขาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะ
ที่ประเทศจีนค่ะแล้วก็รางวัลนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่ได้รับนี่แหละก็เป็นแรงผลักดันเลยนะ
ที่ทำให้เขาจะมีโปรเจกต์ต่อไปในเดือนหน้า
เขาบอกว่าฝากติดตามด้วยนะรับรองมีเซอร์ไพรส์แฟนแน่นอน
เพราะว่าคุณผู้ชมค่ะฮอตขนาดนี้
เลยอาจจะยังไม่มีผลงานที่ไทยนะ
แต่ว่าแฟนที่ไทยไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวก็ไม่ลืมบ้านเกิดอย่างแน่นอน
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐนั้นส่งกำลังใจด้วยอีกแรงก็แล้วกันนะคะ
คนเขาดังคนเขามีความสามารถได้รับรางวัล
ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเจ็บคอนะคุณผู้ชมค่ะ

เขายังติดโผล่ด้วยนะเป็นคนที่หน้าตาที่แบบหล่อที่สุดนะคะ
ประจำปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ
โหวตกันได้ไปช่วยหนูไม้กันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะหล่อขนาดนี้แหมน่าจะได้รางวัลเพิ่มมาอีกเยอะอย่างแน่นอน
แล้วก็ฝีมือการแสดงพัฒนาขึ้นเรื่อยเลยนะคะ